ขยับต่อไปดูผลพวงจากเรื่องของโควิด

ไปไปมามีพี่แอนพี่แอนจักรพงศ์เนี่ย
แกก็ยื่นมืออยากจะให้การช่วยเหลือ
ไปไปมาการยื่นมือของคุณแอนจักรพงศ์

ถล่มใส่คุณแอนเจอะไรนะ
โดนไปเรียบร้อยแล้วแอนจักรพงศ์

ร้านอาหารที่ประสบปัญหาแอนอยากช่วย

เอามาส่งมาส่งมาจะซื้อเลยสิบแห่งฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยมีคนแสดงความเห็นด้วย

พังยับเยินแต่บางคนก็มองว่า

คุณเป็นปลาใหญ่ฮุบปลาเล็กเหรอ

เพราะเป็นการฉวยโอกาสที่เขาสร้างธุรกิจเล็กมาเนี่ย

จะไปฮุบธุรกิจเขาได้ยังไง
ถึงขั้นมีการด่าคุณแอนฮะ

ดอกก็มีคำว่าอีก็มา

ด่าว่าไปปลาใหญ่ฮุบปลาเล็กนี่ไม่โกรธเลย
แต่พอด่าคำว่าดอกคำว่าอีมาเนี่ย

มองด่าเนี่ยหยาบคายแบบเนี้ยพวกคุณป่วยมากเลยนะคนที่ด่าอย่างเงี้ยป่วยทางสมองป่วยทางจิตหรือเปล่าชี้แจงว่าอยากช่วยจริงๆค่ะ

แต่สุดท้ายคุณแอนบอกแล้วงั้นหยุดเลย

แห่งไม่เอาแล้วไม่ช่วยแล้วฮะอันนี้เรียกว่างอนไหม งอนไหม
ผมว่านะไอ้กรณีนี้นะคนที่ไม่ได้จะขายออกมาด่า
คนที่อยากจะขายอดขาย เพราะบางคนตอนนี้ต้องบอกจริงนะ พัง
คือเขาหยุดรอไม่ได้แล้วสายป่านทุกสายป่านที่มีในชีวิตเขาหมดลงแล้ว
ตึงขาดหมดแล้วฮะ เขาต้องขายอย่างเดียวเพื่อที่จะไปทำอย่างอื่น
บางคนก็อยากขาย บางคนก็อยากขายเนี่ยผมเชื่อได้เลยนะฮะ
ด่าผมก็ได้ด้วยผมเชื่อว่าไอ้คนที่ออกมาด่าเนี่ย
ไม่ใช่คนที่จะขายหรอก หมดแล้วอด ถ้าคนอยากจะขายหมดแล้ว หมดแล้ว
คุณแอนก็ถอนตัวออกไปแล้วจะใช้คำว่างอนหรือไม่งอนก็ตามทีครับ
ส่วนคนที่โดนด่าเหมือนกันแต่ว่างอนไม่ได้ก็คือภาครัฐบาล
เมื่อวานนี้ภาครัฐเคาะมาตรการเจ็ดมาตรการออกมาครับในการช่วยเหลือ
กรุงเทพและอีกห้าจังหวัดก็คือหกจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
เจ็ดมาตรการประกอบด้วยแรงงานที่อยู่ในระบบประกันตน
ประกันตนตามมาตราสามสิบสามสัญชาติไทยจะได้รับเงินเนี่ยเป็นรายได้นะครับ
ต่อวันเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เงินกี่บาทกี่บาท ค่ะ
แต่ว่าสูงสุดต่อเดือนเนี่ยไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท Maximum
สูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน สมมุติถ้าคุณเคยมีเงินเดือน สามหมื่น เนี่ย
การที่รัฐจะช่วยก็คือช่วยไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ใช่ หมื่นห้าพัน นะฮะ
ก็จะช่วยแบบนี้แต่ถ้าหากเป็นคนไทย
จะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก สองพัน บาท เช่นเดียวกันกับผู้ประกอบการที่มีลูกจ้าง
ผู้ประกอบการเองก็จะได้เงินตามจำนวนของลูกจ้างคือ สามพัน บาทต่อหัวต่อคน
แต่โรงงานสมมุติถ้ามีโรงงานเนี่ยห้าร้อยคนได้ไม่เกินสองร้อยคน
ภาครัฐจะเยียวยาประมาณสองร้อยคนนะครับ
ส่วนผู้ประกอบการที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมรีบมาลงทะเบียน
ภาครัฐก็จะให้การช่วยเหลือเช่นกันผู้ประกอบการที่ไม่มีลูกจ้าง
ก็ไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินฮะเดี๋ยวจะได้เงินช่วยเหลืออีก สามพัน
ผู้ประกอบการหมวดร้านอาหารที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็มาลงทะเบียนได้
ก็จะได้รับการช่วยเหลือและลูกจ้างที่ไม่ได้อยู่ในระบบ
ประกอบการนะที่มีลูกจ้างแต่ไม่ได้อยู่ในระบบก็ต้องมารอรับการช่วยเหลือ
เดี๋ยวจะช่วยเหลืออีก สามพัน เช่นเดียวกันนี่คือเจ็ดมาตรการที่ภาครัฐบาล
เคาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไม่มี เมื่อวานนี้ลุงตู่แถลงไหม ไม่มีละ
ผลเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีไม่ได้แถลงนะฮะคือลุงตู่ไม่ได้แถลงมานานพอสมควรแล้ว
ยิ่งเจอดราม่าคำว่านะจ๊ะไม่เจอหน้าลุงตู่เลยเมื่อวานนี้
ให้ท่านโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ยมาเป็นคนแถลงส่วน
สบคกทมกรุงเทพมหานคร ตอนแรกๆหลังจากมาตรการนี้ออกมาเออ
เฮ้ยกรทมขารับเลยเดี๋ยวจะมีการให้การช่วยเหลือ
พวกลูกจ้างทั้งหลาย ห้าพัน บาทต่อคน นี่หลายคนดีใจนะ
สามเด้ง ภาครัฐช่วยประกันสังคมช่วย
กรทมสมมุติฉันฉันเป็นคนกรทมกรทมจะช่วยอีก ห้าพัน บาท
กรี๊ดใหญ่เลย ต่อสายป่านได้แล้วอย่างนี้ได้ ดีใจ
ไปไปมาอีกสักพักเดียวพักเล็กเองฮะ
ท่านออกมาบอกว่ารบกวนสื่อคือพวกเราทั้งสามคน
รบกวนสื่อทุกแขนงที่ตีข่าวนี้ออกไปว่ากรทมจะแจก ห้าพัน
ช่วยลบข่าวนี้ออกจากสารบท่านด้วย

ถ้าใครจะเอาข่าวนี้ออกรันดาวออกอากาศทีวีอย่าออกอากาศเด็ดขาด
เพราะว่ามันเกิดความคลาดเคลื่อนจากประชาสัมพันธ์กทม.
ห้าพันนั้นไม่ไม่ได้จริงเหรอคะ ปลิวไปกับสายลม
โอ้โห ดับฝัน เลย อ้าวและ ตอนคิดคุยหารือ
มันจบตรงไหนแล้วทำไมอยู่ดีมีการประกาศและยกเลิกคำประกาศ
คือไม่ได้ยกเลิกคำประกาศอย่างเดียวนะยกเลิกการนำเสนอ
กลัวคนจะตีปีกมากไปกว่านี้

กรุงเทพมหานครเนี่ยด้วยความเคารพนะครับ

ใช่ค่ะ อาการแบบ เนี้ยหลายรอบแล้วเหรอ เรื่องของข้อมูลเนี่ย
อย่าหาว่าเราชินนะเราไม่มีคำว่าชินเรื่องแบบนี้

อีกเรื่องหนึ่งคอรมอยกเลิกวันหยุดพิเศษ
ก็คือยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม

หากหยุดยาวเดี๋ยวโอ้โหคนจะออกต่างจังหวัด
เดิมทีเนี่ยสมมุตินะเหมือนปิดเทอมย่อย
ปิดเทอมย่อยคือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และก็
คืออาสานหบูชา ยี่สิบห้า วันอาทิตย์ วันเข้าพรรษา
แล้วเขาชดเชยวันจันทร์วันจันทร์คือยี่สิบหกเนี่ยชดเชยอาสาฬหะ
วันที่ ยี่สิบแปด คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

คือถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเขาให้หยุดยาวแล้ว
แต่ตอนนี้ถ้าหยุดยาวออกไปเนี่ยคนก็ออกไปต่างจังหวัด
แล้วมันอาจจะผ่านทำให้เกิดกลุ่มเสี่ยงเนี่ยคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นได้
ดังนั้นยกเลิก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่เป็นวันหยุดพิเศษ
ทันไหมไม่ทันหยุดไปแล้วยังไงก็หยุดต่อ

แต่ว่าถ้าหากเป็นข้าราชการก็ยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อย